ผมวรภพวิริยโรธผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขออภิปรายในฐานะตัวแทนของ
เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยครับนำไปพิจารณาปรับปรุงให้เหมาะสมครับ
เพราะว่าเมื่อผมได้อ่านแล้วก็รับฟังคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยครับ
ผมก็ยังคิดว่ารัฐบาลชุดนี้
ในคำแถลงของนโยบายรัฐบาลเองเนี่ย
จึงมีความกังวลครับว่าถ้ารัฐบาลมองวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้

เพียงแค่คิดว่าการกระตุ้นแล้วก็การแจกเงินเพียงครั้งเดียวเนี่ย

แต่ไม่ยอมลงลึกเข้าไปดูในรายละเอียดของสาเหตุของแต่ละปัญหาเนี่ยครับ
จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ได้ครับ
ก็เลยมีความกังวลว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุด
จึงต้องขออภิปรายในห้าประเด็นครับ
เพื่อหวังว่ารัฐบาลจะรับไปปรับปรุง
ในนโยบายรัฐบาลที่จะไปปฏิบัติจริง

ว่ากลุ่มทุนใหญ่มีทรัพยากรที่ได้เปรียบ

แล้วก็เป็นแนวโน้มที่ทุกคนก็เห็นชัดเจนครับ
ว่ากลุ่มทุนใหญ่ในประเทศไทยเหล่านี้
มีแนวโน้มว่าจะกินรวบในเศรษฐกิจไทยเนี่ย

ในนโยบายของเศรษฐกิจของรัฐบาล
ให้เกิดการกระจายรายได้ที่มากขึ้นในเศรษฐกิจไทยด้วยครับ

คือผมอยากให้มีการทบทวนเงื่อนไขในโครงการเติมเงินดิจิตอลของรัฐบาลเนี่ยครับ
จากเดิมนะครับก็เข้าใจว่ารัฐบาลจะตั้งใจกำหนดให้สามารถใช้เงินได้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร
สาเหตุก็คงเป็นเพราะว่าต้องการให้มีการกระจายการใช้เงิน
อันนี้เนี่ยครับผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยครับทบทวนครับ
เพราะถ้าถามว่าวัตถุประสงค์ของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับ
ก็คือเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นกลับมาจากวิกฤตเนี่ย

ว่าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยฐานรากใช่หรือไม่
ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้มากที่สุดครับ
มันจึงสมควรที่จะกำหนดเป็นเงื่อนไขเฉพาะลงไปเลย
ว่าเฉพาะร้านค้ารายย่อยมากกว่าหรือไม่
อันนี้ต่างหากมันถึงจะเกิดการกระจายเม็ดเงิน

ตามวัตถุประสงค์ของนโยบายรัฐบาลมากกว่าด้วยซ้ำ
หรือถ้าวัตถุประสงค์ของโครงการรัฐบาลนี่ครับ

เกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายรอบมากที่สุดเนี่ยครับ

การกำหนดเงื่อนไขให้มีการหมุนเงินกัน

ย่อมจะตอบตอบโจทย์กับวัตถุประสงค์นี้มากกว่า
คือผมอยากให้นึกตามกันง่ายๆนี่อย่างนี้ครับ คือร้านค้ารายย่อย เอส เอ็ม อี เนี่ยครับเมื่อได้รับเงินดิจิตอลเนี่ยเขาก็ไป
มีการขออนุมัติเบิกจ่ายซับซ้อนครับ
ดังนั้นการกำหนดไว้เฉพาะให้หมุนเงินได้เฉพาะร้านค้ารายย่อยเนี่ยครับ
เงินมันถึงจะหมุนเวียนได้หลายรอบ
ตัวตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลครับ
ดังนั้นนี่ครับก็อยากให้รัฐบาลทบทวนครับ
โครงการให้มีแต้มต่อสำหรับร้านค้ารายย่อยด้วยนะครับ
เป็นหนึ่งในนโยบายให้เป็นหนึ่งในนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลไปเลยครับ
ซึ่งจริงๆนะครับนี่คือสาเหตุที่พวกเราเสนอครับ
ที่อยากเห็นประเทศไทยนะครับมีโครงการที่หลายประเทศเขาก็มีกันแล้วนะครับ
หรือเอาอย่างน้อยๆนะครับที่ผมอยากเสนอแนะครับ
เป็นโบนัสก็ได้ก็ยังดีครับสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ
คนจะได้หันมาอุดหนุนร้านรายย่อยมากขึ้น
ดีกว่าให้การใช้เงินงบประมาณมหาศาลครั้งนี้เนี่ยสุดท้ายมัน
ว่าก็ไหลกลับเข้ากระเป๋าของเจ้าสัวกลุ่มทุนใหญ่ทั้งหมด
และผมก็หวังว่านี่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของรัฐบาลนะครับ

ในนโยบายประเด็นนี้ในประเด็นที่หนึ่งครับ

คือระบบเศรษฐกิจไทยที่ผมบอกว่ากลุ่มทุนใหญ่กินรวบขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยครับ
ผมขออธิบายจากข้อมูลให้เข้าใจกันง่ายอย่างนี้ครับ
แต่ในขณะที่สินเชื่อทั้งหมดที่ปล่อยให้กับกลุ่มทุนใหญ่นะครับเพิ่มขึ้น
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมเกริ่นไว้ครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นมายาวนานก่อนวิกฤตโควิดด้วยซ้ำ
ไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเพราะวิกฤตโควิดนะครับ
นี่คือความไม่เท่าเทียมในการแข่งขันที่เกิดขึ้นชัดเจนครับ
เมื่อเงินทุนจากสินเชื่อในระบบไหลกองไปอยู่ที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่หมด
นี่ยังไม่นับว่าดอกเบี้ยระหว่างรายเล็กรายใหญ่ที่มันห่างถ่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เหลื่อมล้ำในประเทศไทยมันถึงชัดเจนแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
โดยเฉพาะคือผู้โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยรายเล็กเนี่ยครับ

สถาบันการเงินก็ไม่ค่อยอยากจะอนุมัติสินเชื่อให้
ถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่มีนโยบายมาช่วยค้ำประกันให้กับรายย่อยรายเล็ก
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็จะใช้กลไกบสย.
แต่งบประมาณที่รัฐบาลอาจจะจัดสรรให้นะครับ
ยังไม่มากพอครับที่จะทำให้สถาบันการเงินเนี่ยมั่นใจ
และอนุมัติสินเชื่อให้กับรายย่อยรายเล็กได้ในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการรายย่อยและสถาบันการเงินทุกคน

เขาก็หวังว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว
รัฐบาลชุดใหม่จะเข้าใจเศรษฐกิจจริงได้มากกว่าชุดที่แล้ว

กับที่พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทย

และตรงกับที่พวกเราเองก็สัญญาไว้กับประชาชนครับ
คือเหมือนเราจะเคยมองปัญหานี้และทางแก้ไข

ดังนั้นเนี่ยพวกเราจึงต้องการสนับสนุนให้นโยบายนี้ให้เกิดขึ้นได้จริง
แต่วันนี้เนี่ยไม่เห็นในคำแถลงนโยบายก็คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังครับ
จึงต้องการถามให้เกิดความชัดเจนครับ
มันก็จะเกิดปัญหานี้นอกระบบปัญหาสังคมตามมาอีกทีนะครับ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี่ยวิเคราะห์วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยวิกฤตไว้แค่ไหนครับ
ต่อให้รัฐบาลเนี่ยเติมเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจมากเท่าไหร่เนี่ย
โอกาสที่ร้านค้ารายย่อยจะหาทุนมาสั่งซื้อของเตรียมโอกาสรองรับเม็ดเงินใหม่ๆเนี่ย
มันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างที่รัฐบาลต้องการอยากจะเห็น
มันก็จะกลายเป็นว่าประชาชนได้หนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งหมื่นบาทมาใช้
แต่มูลค่าเศรษฐกิจก็กลับไปเข้ากระเป๋าเจ้าสัวอยู่ดี
ซึ่งไอ้การเพิ่มการเข้าถึงสินเชื่อในระบบเนี่ยครับ
มันก็จะเกี่ยวข้องกับความคาดหวังในประเด็นต่อมาครับ

ก็ไม่ได้เห็นเป็นการเฉพาะในคำแถลงนโยบายเช่นกันครับ
ซึ่งผมก็คงต้องขอเสนอแนะต่อรัฐบาลตรงๆ
ครับเพราะผมคิดว่านี่คือปัญหาเศรษฐกิจที่สำคัญครับ
คือมันมีอยู่สามมาตรการครับที่อยากเห็นรัฐบาลเนี่ยทำคู่กัน
เพื่อไม่ให้คนต้องหันไปกู้หนี้นอกระบบแทน
ตามแต่ละขนาดไปเลยเพราะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายเล็กรายกลางรายใหม่
และผู้ที่มีประวัติบูโรครับ
มาตรการที่สองครับคือข้อมูลที่อยู่ในมือหน่วยงานรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟภาษียอดขายจากเงินดิจิตอลเนี่ยครับ
เอามายื่นขอกู้ได้โดยสะดวกครับ
และมาตรการที่สามครับ ขอให้มีธนาคารรัฐเนี่ย
มาช่วยอนุมัติให้กับผู้ที่มีประวัติบูโรด้วย
จะกำหนดให้ต้องหักบัญชีจ่ายคืนค้างงวดเนี่ย
เป็นรายวันรายสัปดาห์ไปเลยคนกู้เขาก็ยินดีนะครับ
แต่จุดสำคัญเนี่ยคือต้องทำให้การอนุมัติสินเชื่อเนี่ย
รวดเร็วครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ย
ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเข้าใจดีนะครับ

ความไวเป็นเรื่องของปีศาจครับ

นี่คือสามมาตรการที่จะช่วยไม่ให้คนต้องไปอยู่ในวงจร

แต่สำหรับลูกหนี้ที่อยู่ในหนี้นอกระบบไปแล้ว
รัฐบาลเองก็จำเป็นที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือครับ

ให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ที่เป็นธรรมครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าการทำแบบรัฐบาลชุดเดิม

ดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากเสนอต่อรัฐบาลชุดนี้ครับ
ว่าถ้ารัฐบาลต้องการจะปรับโครงสร้างหนี้ที่เป็นธรรมได้จริงนะครับ
มันต้องทำควบคู่กันทั้งมาตรการไม้แข็งแล้วก็ไม้อ่อนครับ

ที่ยอมปรับโครงสร้างหนี้ที่เป็นธรรมไปด้วยเลย
และก็ไม่รอแค่ตำรวจอย่างเดียวนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือลูกหนี้
มันต้องใช้ทั้งกระทรวงยุติธรรมและก็กรมสรรพากรนะครับ

เจ้าหนี้รายไหนยอมปรับโครงสร้างหนี้ก็นิรโทษกรรม
หนี้ไหนไม่ยอมก็บังคับใช้กฎหมาย
ก็จะเกิดการปรับโครงสร้างหนี้ได้จริงและหลุดพ้นจากวงจรหนี้นอกระบบได้ครับ
นี่คือความคาดหวังของประชาชนครับ
ต่อรัฐบาลชุดใหม่ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
ที่เกาะกินไปอยู่ทุกตลาดทุกหัวเมืองเนี่ยครับ
ผมจึงต้องมาสรุปเสนอแนะต่อรัฐบาลชุดใหม่
เพราะผมไม่อยากเห็นว่าการฟื้นเศรษฐกิจครั้งนี้ สุดท้ายเนี่ย
มันเป็นเพียงแค่การหมุนเงินไปคืนเจ้าหนี้นอกระบบเท่านั้น
มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง
ส่วนประเด็นหนี้ในระบบครับคือก็คือเป็นถัดมานะครับ
ประชาชนก็คาดหวังไว้โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้เสียในช่วงวิกฤตโควิดครับ
ซึ่งผมเองก็เข้าใจจากคำแถลงนโยบายรัฐบาลนะครับว่าจะเกิดการพักชำระหนี้ ลูกหนี้ที่ติดบูโรรหัส ยี่สิบเอ็ด หรือลูกหนี้ที่มีปัญหาช่วงโควิดนะครับ ซึ่งทำให้ผมอยากเสนอต่อรัฐบาลอย่างนี้ครับ ว่าการพักชำระหนี้
ถึงแม้มันจะช่วยบรรเทาครับ แต่ไม่ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินได้
และมีความเสี่ยงนะครับว่ามันจะเป็นการละลายงบประมาณไปกับการพักชำระหนี้
โดยที่ลูกหนี้ก็ไม่หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินอยู่ดี
ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยครับมุ่งเป้าไปที่การช่วยลูกหนี้ปลดหนี้มากกว่าครับ
มีสิทธิ์ขอฟื้นฟูกิจการขอฟื้นฟูหนี้สินให้สามารถเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ทุกรายพร้อมกันไปได้
ลูกหนี้เนี่ยถึงจะหาทางออกได้ครับ จากเดิมเนี่ยที่ลูกหนี้ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ทีละรายก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้
เพราะถ้าเจ้าหนี้รายแรกยอมรับ เจ้าหนี้รายที่สองไม่ตกลง ปัญหาก็หาทางออกไม่ได้ครับ
ดังนั้นเนี่ยครับถ้ารัฐบาลอยากจะแก้ไขได้จริงก็ต้องเพิ่มสิทธิ์นี้ให้กับลูกหนี้
และรัฐบาลจะมีหมอหนี้มาช่วยเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับลูกหนี้ ก็จะทำให้ลูกหนี้เป็นล้านล้านคนนะครับหาข้อสรุปได้เร็วขึ้นครับ
และก็ขอฝากไปยังรัฐบาลครับโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่เข้าใจประเด็นนี้เป็นอย่างดีนะครับ
ษตรกรก็สามารถเข้าถึงสิทธินี้แล้วก็มีปัญหากับทางออกหนี้สินได้
ได้ตรงแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าการพักชำระหนี้มากครับ
และข้อเสนอทิ้งท้ายครับสำหรับการแก้หนี้ครับ
ที่จะให้ไม่ต้องตกอยู่ในปัญหาหนี้สินอีก
คือผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่รัฐบาลจะต้องมีมาตรการที่กำหนดให้สถาบันการเงินนะครับ
มีมาตรการปล่อยสินเชื่อที่เป็นธรรมกับลูกหนี้ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยครับคือรัฐบาลควรบังคับธนาคารของรัฐเนี่ยทุกแห่งไปเลยครับ
ใครเป็นลูกหนี้ดีได้รางวัลลดดอกเบี้ยให้
ใครมีปัญหาค่างวดอย่างน้อยเงินต้นต้องลดลงทุกงวดที่มีการจ่ายค่างวดครับ
ลูกหนี้เขาถึงมีกำลังใจในการชำระหนี้ต่อจนหมด
ผมเรียกง่ายๆครับว่าจ่ายดีดอกลดจ่ายไม่ครบตัดต้นก่อน
ถ้ารัฐบาลชุดนี้ทำปัญหาหนี้สินมันถึงจะมีทางออกครับ
ครับ ก็คือการรื้อกฎหมายที่ผูกขาดและล้าสมัยครับ
ซึ่งผมเห็นจากคำแถลงนโยบายรัฐบาลครับ
ว่าจะมีการยกเลิกและปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น
ซึ่งในนโยบายนี้พวกเราสนับสนุนแน่นอนนะครับ
ผมอาจจะขอยกข้อมูลมาเป็นยืนยันอย่างนี้ครับ
ว่าประเทศไทยเรามีกฎหมายยุบยับที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินเนี่ยจำนวนมากจริงๆ
เอาแค่ระดับพระราชบัญญัติเนี่ยก็มี เก้าร้อยห้าสิบห้า ฉบับ
มีพระราชกฤษฎีกาอีก เจ็ดพัน ฉบับ
กฎกระทรวงอีก เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ฉบับ
ที่รอรัฐบาลเข้ามาลื้อและก็แก้ไขครับ
และก็เราก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองครับ
ที่กลายเป็นว่าฝ่ายรอแล้วปล่อยให้หน่วยงานราชการเป็นผู้รีเริ่ม
ในการยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัย
เพราะว่าความเป็นจริงมันจะไม่มีหน่วยงานไหนเลยครับ
ที่อยู่ดีอยากจะยกเลิกอำนาจหรือยกเลิกใบอนุญาตที่ซ้ำซ้อนเลย

ให้รับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนโดยตรงครับ
ให้เอกชนเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มว่ากฎหมายใดไม่มีความจำเป็นแล้ว
กฎหมายใดที่ต้นทุนในการบังคับใช้มากกว่าประโยชน์ที่จะได้

เร่งออกพรบอำนวยความสะดวกฉบับใหม่
ครับให้ใบอนุญาตที่ซ้ำซ้อนกันใช้ทดแทนกันได้
โดยไม่ต้องไปไล่แก้ทีละพรบที่ใช้เวลานานกว่ามากครับ

มันเป็นจุดตั้งต้นของสวยแล้วก็ระบบตั๋วในราชการครับ
กฎหมายใดจะถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงบ้าง แต่ถ้าให้พวกผมยกตัวอย่างชัดๆที่ผู้ประกอบการจำนวนมากเจออยู่เนี่ยครับ
ก็จะขอยกตัวอย่างถึงโรงแรมขนาดเล็ก
การขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติ
โซนนิ่งสถานบริการ นอมินีธุรกิจต่างชาติ
สินค้านำเข้าไม่มีมาตรฐานที่มาตีตลาด
กฎหมายเหล่านี้นะครับพวกเราคาดหวังว่าจะเป็น
รัฐบาลจะเร่งดำเนินการแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย
เพื่อปลดล็อกอุปสรรคของเศรษฐกิจได้โดยเร็วครับ
แต่ที่ไม่ชัดเจนในคำแถลงนโยบายเลยครับ
ที่ระบุไว้ว่าจะปลดล็อกกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสุราพื้นบ้าน
ก็เป็นคำถามครับว่ามันจะเป็นเพียงแค่แก้กฎหมายเล็กๆน้อย
ให้สุราพื้นบ้านพอเป็นพิธีหรือไม่
เพราะถ้ายังคงล็อกมูลค่าเศรษฐกิจสุรา ห้าแสนล้านบาทไว้กับเจ้าสัว

ที่จะได้ต่อยอดจากสินค้าเกษตรของเกษตรของไทย
ในการสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้วก็เกษตรกรจำนวนมากครับ
ดังนั้นเนี่ยประเด็นนี้ประเด็นสำคัญที่ผมต้องเป็นคำถามตัวโตๆครับ
และขอคำตอบชัดๆครับ ในสภาแห่งนี้ไปเลยครับ
ว่ารัฐบาลชุดนี้จะกล้าหาญพอที่จะทลายกฎหมายผูกขาดเหล่านี้
ที่ไม่ได้มีแค่การผูกขาดสุราเฉพาะเจ้าสัวพันล้านนะครับ
มันมีกฎหมายอีกมากมายครับที่ทำให้เกิดการผูกขาดในหลายธุรกิจ
ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกข้าวที่ต้องมีโกดังมีข้าวเป็นห้าร้อยตันอยู่ในมือตลอด
การนำเข้าปุ๋ยที่ต้องรอแลบของรัฐรับรองเป็นเดือนๆ
โคต้าแม่ไก่ที่ผูกขาดไว้กับเฉพาะบริษัทเจ้าสัวเท่านั้น
คำถามเหล่านี้ครับต้องการรัฐบาลคำตอบชัดๆครับ
ว่าจะทลายหรือกฎหมายผูกขาดเหล่านี้หรือไม่
หรือท่านจะยังทำอยู่ทำต่อกฎหมายผูกขาดเหล่านี้ต่อไปอีกครับ
เพราะถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังคงไม่กล้าที่จะยกเลิกกฎหมายที่ให้เกิดการผูกขาด
โอกาสของคนไทยที่จะลืมตาอ้าปากมีกินมีใช้เนี่ยก็จะไม่เกิดครับ
แล้วก็เป็นการเสียดายเวลาและก็โอกาสของประเทศไทยอย่างมาก
รัฐบาลถ้าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนรัฐบาลเป็นพลเรือนได้แล้วทั้งที
แต่อำนาจทางเศรษฐกิจจะยังคงอยู่ในกำมือของกลุ่มทุนผูกขาดเบื้องหลังกลุ่มเดิมๆครับ
เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยครับคือสิ่งที่ประชาชนเขาคาดหวังจริงๆครับ
มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรัฐบาลแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ